ช่วงเที่ยงแบบนี้จะพาคุณผู้ชมไปหาอาหารอร่อยทานกันหน่อย

โดยเฉพาะเมนูปลาดิบซูชิซาซิมิ

เป็นร้านของสองเชฟกระทะเหล็กชื่อดัง
แล้วก็การันตีด้วยความอร่อยของอาหารสไตล์ญี่ปุ่นแท้นะครับ
ไปชิมแล้วก็ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณชดารัฐโภคะธนวัฒน์เลยครับ
กล้ามปูยักษ์ทาราบะเนื้อนุ่มชิ้นโต

จัดวางลงหม้อกระดาษคู่กับผักหลากสีสัน
แล้วราดน้ำซุปร้อนตามลงไป
เป็นเมนูหม้อไฟทาราบะคามินาเบะ

เชฟบรรทูลชูพลาและเชฟบุญธรรมภาคโพค่ะ
ผมกับเชฟบุญธรรมเนี่ยเราก็ตั้งใจที่จะทำอะไรที่

เหมาะสำหรับไม่ว่าจะเป็นวัยหนุ่มสาวหรือว่าเป็นครอบครัว
คือทุกอย่างเนี่ยมันถูกทางเราเนี่ยคัดสรรให้แล้ว
เป็นอาหารที่รับรองได้ ว่าดีต่อสุขภาพแน่นอน
ร้านนี้จึงคงคอนเซ็ปต์ความเป็นญี่ปุ่นแท้ไว้
ด้วยการตกแต่งหน้าร้านที่เห็นแล้วชวนให้นึกถึงแดนประดิบ
เหมือนได้ไปอิ่มอร่อยไกลถึงประเทศญี่ปุ่น
แต่ความพิเศษของเมนูอาหารที่ร้านนี้
คือการคัดเลือกวัตถุดิบเกรดเอนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นมาใช้ปรุงอาหาร
ซึ่งเชฟกระทะเหล็กทั้งสองเป็นผู้คัดเลือกวัตถุดิบ

เนื่องจากเราเปิดมาเรามีหลายสาขา
ตอนนี้เราก็เป็นคนที่สั่งตรงจาก ญี่ปุ่นเลย
ที่มีทั้งตลาดซึกิจิแล้วก็ที่โอซาก้าด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ลูกค้ามั่นใจเลยว่า
ของเราเนี่ยเราบินไปดูด้วยตัวเอง
ผมกับบุญธรรมก็สลับกันไป
มาก เพื่อไปดูว่าคุณภาพ มาตรฐานคงที่ไหม
ซาชิมิมัสสือจานนี้ใช้วัตถุดิบสดใหม่ถึงแปดอย่าง
มีทั้งปลาทูน่าแซลมอนนอเวย์ปลากระพงแดงโอโทโร
คัมปาจิ และหอยเชลล์สดจากฮอกไกโด
รวมไว้อยู่ในจานเดียวให้เลือกทานได้ไม่อั้น
ส่วนเนื้อปลาแซลมอนที่เผาไฟอโบริส่งกลิ่นหอมยั่วให้ท้องร้องอยู่นี้
คือเมนูแซลมอนชีสโรสอดไส้ปลาไหลอโวคาโด ชีส และฟัวกรา
นำมาม้วนกับข้าวและสาหร่ายหั่นให้พอดีคำ
เป็นอีกหนึ่งเมนูที่คนนิยมสั่งทานค่ะ
สำหรับอีกหนึ่งเมนูพิเศษของร้านนี้นะคะ ก็คือเมนูซูชิโอมากาเสะค่ะ
เป็นเมนูซูชิที่รวมเอาเจ็ดหน้าวัตถุดิบที่ดีที่สุดมาไว้ด้วยกันค่ะ
เช่นส่วนของท้องปลาทูน่าหรือที่เรียกว่าโอโทโร่
ซึ่งเขาว่ากันว่าเป็นส่วนที่อร่อยที่สุดค่ะ
เมนูซูชิที่ร้านนี้จะเน้นวัตถุดิบค่ะ
เชฟเลยจัดเนื้อปลามาคำใหญ่แต่ใช้ข้าวปั้นเพียงสิบกรัมเท่านั้น
เพื่อให้ได้รสชาติปลาดิบถึงเนื้อแท้
และอีกหนึ่งเมนูที่พลาดไม่ได้คือแก้มปลาย่างค่ะ
ที่นี่เขาใช้ปลาฮามาจิตัวโตนำมาย่างไฟร้อนๆพร้อมเสิร์ฟ
รสชาติหอมมันอร่อยสมคำร่ำลือ
ส่วนใครที่ชอบทานเนื้อแนะนำเป็นเมนูมัตซึสกะสเต็ก
เพื่อให้ได้รสชาติอร่อยนุ่มลิ้นกำลังดี
หรือใครที่มาสายรักสุขภาพเมนูสลัดที่นี่ก็มีค่ะ
จัดเต็มเนื้อปลาดิบให้ไม่อั้น
มีทั้งแซลมอน ปลาทูน่า ปลาฮามาจิ และหอยปีกนก
นำมาเรียงไว้บนหน้าผักสลัดเป็นทรงภูเขาไฟฟูจิเก๋

คือเราก็รับเรามีส่วนลดลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ก็จะเป็น รับสิทธิพิเศษสองต่อ
ต่อแรกเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ส่วนเฉพาะเมนู à la carte นะครับ
และส่วนที่สองเนี่ยลดต่ออีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ก็เป็นสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เพียงใช้คะแนนสะสมของบัตรเครดิตนะครับ
ใครที่อยากลองทานซูชิสไตล์ญี่ปุ่นแท้
สาขาทองหล่อซอย ยี่สิบสาม นี้เป็นสาขาแรกค่ะ
เปิดให้บริการทุกวันวันละสองช่วงเวลา
คือ สิบเอ็ด โมงจนถึงบ่ายสองโมง
และเปิดอีกทีช่วงห้าโมงเย็นจนถึงห้าทุ่มค่ะ
ชดารัฐ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน